เพราะว่าอยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับเรื่องราวต่าง

อยากจะให้ระมัดระวังและดูแลลูกหลานอย่างใกล้ชิด
เพราะถ้าหากเผลอไปเสี้ยววินาทีเดียว

เด็กตัวเล็กคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะยืนอยู่กลางถนนเลย ดูดิ
ยืนแบบกลางเลยอะนะคะแล้วน้องเขาก็ยืนหันหน้ามาทางรถที่พุ่งเข้ามาหาเขาด้วย
งงดิ งงทั้งคนขับงงทั้งน้องเหมือนกัน เจ้าของคลิปเนี่ยระบุเลยว่าโพสต์คลิปนี้เอาไว้อยากฝากเป็นอุทาหรณ์เตือน
อาจจะทำให้เสียใจตลอดชีวิตก็ได้เขาบอกเนี่ยยังดีที่เขาขับรถมา
เขาขับด้วยความระมัดระวัง
แล้วถ้าหากเป็นคนเมาอะ จะเกิดอะไรขึ้นเออ
สมมุติสมมุตินะ แบบไม่เห็นหน้า ใช่ไหมล่ะ แล้วเนี่ยสักพักยังไงรู้ไหม
ยังไง เดี๋ยวมีผู้ปกครองวิ่งมา มาจับ มาพาเด็กคนนี้เข้าข้างทาง
นี่เห็นไหมวิ่งมาแล้ว คือแต่มาแบบไม่ทันเลยจริงๆนะ ถ้าพูดถึงเรื่องถ้าเกิดสมมุติ มาจากอีกฝั่งหนึ่งเลย
สมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุมันไม่ทันนะ นั่นน่ะสิคะคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดูคลิปนี้ไม่ได้กล่าวโทษใครไม่ได้อยากจะย้ำซ้ำรอยความผิดความประมาทใคร

ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็เกิดขึ้นที่บ้านช้างครับตำบลวังไส
อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เอาเป็นว่าดูเหตุการณ์นี้แล้วเราก็เฝ้าระมัดระวังแล้วกัน
เฉพาะใครมีลูกมีหลานเล็กที่เขาชอบเดิน
กำลังอยู่ในวัยฝึกเดินขวบสองขวบสามขวบเนี่ยค่ะ
แล้วบ้านใครที่อยู่ติดริมถนนแล้วไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิด
ก็ยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นด้วยค่ะ
เอามาฝากเตือนกันด้วยความเป็นห่วงเป็นใย